ไปถึงอีกหนึ่งคนที่ต้อง happy birthday ก็คือ
ผู้จัดการและนักปั้นมือทองอย่างพี่เอสุภาชัยค่ะ

พี่เอแต่จริงแล้วเนี่ยวันเกิดพี่เอคือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม

ปีนี้ก็อายุไม่มากเท่าไหร่

แต่ว่าจะพาไปดูนี่ค่ะน้องรักของพี่เอณเดชน์คูกิมิยะว่าเขาเนี่ย
อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้พี่เอยังไง
แต่ว่าติดแฮสแท็กเซฟณเดชน์

เป็นการอวยพรด้วยภาพนิ่งนะคะกับการ
อย่างที่พี่แจ๊กกะรีนบอกเวลาพี่เอเขาลงรูปเนี่ยพี่เอ จะแต่ง ภาพนึกออกไหมโดย ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยบีบ หน้าให้หน้าเล็กให้ หน้าดู แบบอมชมพูปากแดงแล้ว หน้าน้องณเดชน์ก็คือก็คือเป็นไปอย่างพี่เอ สงสาร เอ็นดู เออ ค่ะ ขออนุญาตหัวเราะเออ
คือเวลาโดนบีบมันบีบคนเดียวไม่ได้คุณผู้ชม

มันก็เบี้ยวตามหน้าพี่เอไปอีกอะ
แอปไงณเดชน์ก็คือหน้าเล็กตาม

แต่เอาอย่างนี้มันไม่ใช่แค่เอาฮาอย่างเดียวคุณผู้ชม
บทแบบซึ้งอบอุ่นน่ารักเนี่ย

หอบเอาพวงมาลัยพวงใหญ่เลย

ไปฟังคำอวยพรจากน้องรักคนนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ขอให้พี่เอสุภาพแข็งแรงนะครับผม
ครอบครัวพี่เอคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทุกคน

แล้วก็ขอบคุณพี่เอสำหรับสิ่งดีที่พี่เอให้มาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่เอให้พี่เอเนี่ยรวย

ถ้าผมรวยพี่เอก็รวยไปด้วย สาธุแน่นอนครับ

คุณผู้ชมน่ารักน่าเอ็นดูไหมล่ะใบตอง

ไม่ต้องติดแฮชแท็ก save ณดงณเดชน์แล้วนะคะ
เพราะพี่เอเขาเจอแอปใหม่คุณผู้ชม
แต่งแค่หน้าพี่เอคนเดียวก็ได้ค่ะ

พร้อมกับข้อความของขอบคุณน้องณเดชน์ด้วยนะคะ

กว่าสิบปีที่อยู่กันเป็นครอบครัว

เอ็นดูที่พี่มีให้กับน้องชายในวันนั้น

ดิฉันอดขำหน้าพี่เอไม่ได้ดู
คุณผู้ชม คือพี่เอเขาบอกเขามีแอปใหม่แล้ว

สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
และขอให้มีแต่คนรักน้องนะคะ

ถ้าณเดชน์รวยพี่เอก็รวย

เพราะว่าตอนนี้พี่เอเขาบอกแล้วว่า

ถ้าหนูจะแต่งคนเดียวหน้าพี่แจ๊คจะไม่เป็นไปตามหนู

ขาเราจะยาวแบบผิดปกติมาก
ต้องขอพี่เอจริงๆนะคะใช่หน้าแบบตลก แล้วหน้าถลิมใช่ไหม